เห็นพี่บินเนี่ยเขาอยู่กองละครตลอด
แล้วกลัวที่จะแบบว่าไม่มีเวลามาช่วยเหลือคนอื่น
ไม่จริงแต่ล่าสุดพี่แจ๊กรีนไปเจอมาบอกว่า

แต่จะถึงยุ่งขนาดไหนสี่หนึ่งเลยพี่บิน

พี่บินบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ยึดมั่นมาตลอดค่ะ

พี่บินคนนี้ก็ไม่ทิ้งคนจนคนยาก ก็
สิ่งหนึ่งที่ที่เราจะไม่ไม่เลิกเลยนะครับ

แล้วก็การช่วยเหลือชีวิตคน

ในการที่ได้ออกไปช่วยเหลือ

อาจจะต่อของพี่ติ๊ก
ส่วนละครต้นเหนือเมฆที่พี่บินกำกับนะคะ

จะออนต่อละครพี่ติ๊กเจดพี่อ้ำแล้วค่ะ
พี่บินฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐติดตามด้วยนะคะ

คือเคยกำกับหนังมาสารพัดหลายเรื่องแล้ว

ทำไปก็กลัวจะแบบว่าไม่เปรี้ยงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็อาจจะมาโปรเจกต์ใหม่ก็คือปีหน้าเลย
อันนี้พี่เล่นเองหรือว่ากำกับอีกคะ

หนังรู้สึกตอนนี้ผมยังยังกักอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำ

เหนือเมฆครับรับรองออฟกับน้องปูเป้
สุดยอดมาก ติดตามด้วยนะคะ เป็นละครของนี่ไปหาพี่บินบ่อยจนกระทั่ง มันยังไง ไม่มี ใครขัด ไม่มี ใครขัดอะไรเธอเลยเอาเธอเธอจะพูดอะไร จน กระทั่ง จน กระทั่ง จะจับ จะจับจิ้นตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่เขาก็แซว